อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่สะเทือนใจคนรักสุนัข
ใช่ค่ะเขาโพสต์ไว้นะคะสำหรับกู้ภัย
ชุดที่อยู่ประจำตู้กู้ภัยอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ไม่มีอีกแล้วเจ้าหลงเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ
หลงคือใครเจ้าหลงคือสุนัขจรจัดที่มันหลงมาแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
เขาเลี้ยงเอาไว้แต่มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวมีรถกระบะขับย้อนสอนมานะ
จะขับมาจากทางด้านซ้ายนะของมุมจอนะแล้วเหยียบ
เลยอะคุย โอ้โหแล้วเหยียบบดล้อหน้าล้อหลัง มันก็วิ่งออกมานะ
มันยังไม่เสียชีวิตนะมันยังไม่ตาย มันก็ตกใจอะวิ่งออกมาเลยอะ แต่มันบาดเจ็บสาหัส
เป็นภาพที่สะเทือนใจดูรอบเดียวพอฮะเล่าเลยครับคุณสุภาษา
นอนหลับอยู่และรถกระบะเนี่ยขับย้อนสอนมานะ
แล้วก็เหยียบด้านหน้าก่อนและเหยียบซ้ำอีกล้อหลังหลังจากนั้นไปเลย
ไม่ลงมาดูเลย เนี่ยค่ะและเจ้าหลงเองมันก็กระเสือกกระสน ครับ

พยายามวิ่งเข้ามาในหน่วยกู้ภัยลักษณะก็คือให้มาช่วยเหลือนั่นแหละ

คลิปนี้กู้ภัยเขาเอามาโพสต์ไว้เลยแล้วก็ให้ข้อมูล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา
หน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูสพศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
หมาตัวที่ถูกชนนะคะเป็นเพศผู้อายุ สามถึงสี่ ปี
หลงทางมาเขาก็เลยให้ชื่อว่าเจ้าหลงฉลาดมากแสนรู้ซื่อสัตย์เฝ้าจุดดีค่ะ
หลังจากถูกรถทับเจ้าหน้าที่กู้ภัยพาไปรักษาทันทีค่ะ
แต่ว่าอาการหนักมากนะคะเพราะว่าโดนทับตั้งสองครั้งเนี่ย
กระดูกหักทั้งตัวเลยตับแตกหัวใจหยุดเต้น
หมอพยายามด้วยการฉีดยากระตุ้นสองเข็มแต่ยื้อไม่ไหวจริง
หลงตายคามือหมอเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เสียใจค่ะ
โกรธแค้นรถกระบะคนใจร้ายทำไมขับย้อนสอนมาทับแล้วหนีไปแบบนี้
หลังจากที่มีการแชร์คลิปออกไปนะคะคนขับรถกระบะเขาเห็นคลิปตัวเอง
มารับผิดชอบค่ะเดินทางมาที่หน่วยกู้ภัยบอกผมไม่ได้เจตนาชนนะ
ตอนนั้นเมียท้องปวดท้องกระทันหัน มีความจำเป็นต้องย้อนสอน
แล้วก็รีบทุกอย่างมันรีบบีบคันไปหมดเลยรีบจะไปโรงพยาบาล
ไม่เห็นว่าหมาที่มันมีหมานอนอยู่และตอนที่ทับไปเนี่ยมองกระจกหลังแล้วเห็นมันลุกหนี
ก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากคิดแบบนี้รีบพาภรรยาไปโรงพยาบาลอย่างเดียว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ตอบว่าไปแต่ กล้าออกมายอมรับ
ก็ไม่ติดใจไม่เอาความอะไรเพราะไม่อยากให้มีเวรมีกรรมต่อกันนะคะ

พี่เขาก็เสียใจอยู่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่
แต่ว่าเมียพี่เขาเจ็บท้องไงหมอก็นัดวันนี้เขาก็รีบไปโรงพยาบาล

ใช่ เมียก็ท้องแก่ใกล้คลอด
อืมแล้วมาเหยียบหมา

ของเจ้าหลงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เสียใจค่ะ
แล้วก็เอาคลิปคลิปหนึ่งมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก

ก็คือเป็นคลิปที่เจ้าหลงช่วงปฏิบัติหน้าที่
เขาวิ่งนำหน้ารถกู้ภัยนะคะ
คือคลิปที่ออกมาเนี่ยหลายคนดูแล้วก็พลอยคิดถึงมันไปด้วยนะคะ
ซึ่งปกติแล้วเจ้าหลงเนี่ยเขาจะนอนอยู่ตรงนี้
และถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นใกล้กับจุด ที่เป็นตู้กู้ภัย

ไปถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุก่อนเสมอ
ข้อความของเขาที่ไว้อะไรนะคะไม่มีอีกแล้ว

เวลาไปออกเหตุใครจะเฝ้าตู้เฝ้าของ
ใครจะคอยเห่าคนแปลกหน้าที่มาตู้ตอนดึก